ช่วงนี้เราเห็นภาพเด็กที่แต่งชุดตำรวจ ในโซเชียลมีเดียอะฮะ
น่ารัก ใช่ค่ะเป็นภาพที่น่ารักมากนะคะ
เราพาคุณผู้ชมไปดูเบื้องหลังความน่ารักของการถ่ายภาพประชาสัมพันธ์
รณรงค์ความปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่จังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ
ยกล้อขึ้นมาแล้ว
เอออย่างนั้นแหละ อาโบทำท่ากวนๆไปเลยฉันจะแทรกอ่า ฉันจะแทรก อ่า ไอติมนิ่งๆหน่อยแล้ว อ่าออร์แกนเอาขึ้นบอก
ลูกฟันหนึ่งสองมองกล้องมองกล้องมองกล้องปูเป้มองหน้า โอ้เบนซ์คันหน้า บี เอ็มคันหลัง
ส่วนมินินี่มาแทรกก็เลยโดนตำรวจจับ
อ่าแล้วบิ๊กไบท์ก็เบียดอยู่ทางด้านขวา

ต้องเชียร์กันขนาดนั้นเลยนะคะสำหรับผู้ใหญ่ในการถ่ายภาพประชาสัมพันธ์นะคะ
กว่าจะได้ภาพสวยผลงานคุณภาพ
เมื่อกี้ออกมาเป็นภาพนี้น่ารักมาก น่ารักมากนะคะ
ให้กับการจราจรจังหวัดเชียงใหม่ได้นำไปประชาสัมพันธ์
โครงการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยช่วงเทศกาลปีใหม่
เขามีโซโลแกนด้วยขับรถมีน้ำใจ
รักษาวินัยจราจรร่วมกัน
เบื้องหลังการถ่ายทำกว่าจะออกมาเป็นภาพสวยงามแบบนี้

นางแบบนายแบบเป็นหนูน้อยฟันน้ำนมกันทั้งนั้นนะคะ
ผู้ปกครองก็ต้องคอยส่งกำลังใจเชียร์
ร้องเชียร์ตลอดเวลาจนได้ภาพน่ารักสดใส

อันนี้เป็นกลุ่มตำรวจอันนี้เป็นคนข้ามถนน

ส่วนที่เลือกเด็กมาเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ปีนี้นะคะ
เพื่อเสริมสร้างวินัยการจราจรให้กับเด็กและเยาวชน

เขาจะได้รู้เขาจะได้ซึมซับบ้างนะคะ
ตลอดจนประชาชนให้รู้จักรักษากฎวินัยจราจรบนท้องถนนค่ะ
นี่นะฮะเจ้าหน้าที่ก็ต้องคอยบิ้วนะ
มองไปลูกเดี๋ยวตาไม่ตรง

ต้องมองไปข้างหน้านะคะสำหรับการขับรถ
นอกจากนี้กลุ่มงานจราจรตำรวจภูทรเชียงใหม่
เปิดตัวแอปพลิเคชันไลน์ด้วยนะ มีไลน์ด้วยนะคะ

เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะเปิดให้ประชาชน
แจ้งข้อมูลข่าวสารด้านการจราจร
และรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะต่าง
โดยมีผู้เข้าร่วมกลุ่มแล้วกว่า เก้าพัน ราย
ในตอนนี้นะคะย้ำไลน์นะคะ
แล้วก็เป็นการแจ้งจุดที่รถติด
จุดที่เกิดอุบัติเหตุหรือว่าร้องเรียนอะไรต่าง
ก็แจ้งเข้าไปได้นะคะในไลน์นี้ค่ะ
ความน่ารักของเขาคือเสื้อผ้าหน้าผมด้วยคุณ
เสื้อผ้านี่ต้องตัดใหม่ให้กับเด็กนะ
มีวอลมีอะไรเรียบร้อย มีวอลแล้วมีผ้าคือ
เครื่องหมายตำแหน่งมีอะไรครบเลยนะฮะ
เมื่อกี้เห็นภาพเด็กสองคนขับรถใช่ไหม
แล้วก็โทรศัพท์ไปแล้วโดนตำรวจกระทำหน้า
สองคนคุณทำอย่างนี้